มาติดตามเรื่องของเกษตรกรกันบ้าง
คุณผู้ชมครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.
ก็มีการเตรียมออกสินเชื่อชะลอการขายเพื่อพยุงราคาข้าวครับ
เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับให้สินเชื่อให้กับกลุ่มเกษตรกร
โครงการผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่ครับ
ที่ประชุมธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือทกศ.
เห็นชอบโครงการสนับสนุนสินเชื่อให้กับกลุ่มชาวนาที่เป็นผู้ผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเงินกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการทำนาแก่เกษตรกรที่ผ่านความเห็นชอบ
เป็นกลุ่มของการผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่จากคณะอนุกรรมการนโยบายและพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบหก กลุ่ม
วงเงินกู้เนี่ยกลุ่มละไม่เกิน ห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ
นอกจากนี้ยังเตรียมออกโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกวงเงิน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
เป็นเป้าหมาย สอง ล้านตันข้าวเปลือก แล้วก็โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปี
นำค่าใช้จ่าย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท
แล้วก็สำหรับเกษตรกรที่ชะลอการขายข้าวโดยจะลดดอกเบี้ยให้ร้อยละสาม
วงเงินกู้รายละไม่เกิน แปดหมื่น บาท
คุณผู้ชมครับจากนี้ไปอาชีพของเกษตรกรหรือว่าชาวนานั้นจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีการนำนโยบายการทำนาแบบแปลงใหญ่ประชารัฐนำมาใช้นะครับ
คือให้ชาวนามรวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วก็ปลูกพืชชนิดเดียวกันเป็นการลดต้นทุนของการไปซื้อวัตถุดิบมาใช้นะครับ
แล้วก็ขายข้าวได้ราคามากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยตันละสองร้อยบาทติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ชาวนาในตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษใช้เครื่องจักรทำนาดำ โดยพื้นที่นี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไร่
จากสมาชิกทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ที่ได้เข้าร่วมแปลงใหญ่ประชารัฐเกษตรสมัยใหม่ ตามนโยบายของรัฐบาล ที่มีเป้าหมายลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไปจนถึงช่องทางการตลาด ทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งในอาชีพได้ในระยะยาว
สำหรับเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่นี้นะคะ เกษตรกรจะต้องมีความเข้าใจว่าเบื้องต้นนั้นจะต้องปลูกพืชไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อย่างที่นี่นะคะเขาก็จะปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เพื่อที่จะรวมตัวกันเวลาไปซื้อปุ๋ยหรือว่าซื้อยาก็จะได้ในราคาที่ถูกค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเกี่ยวข้าวไปขายแล้ว จะได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยค่ะ
การรวมแปลงปลูกช่วยลดต้นทุนได้หลายร้อยบาท จากปกตินาดำและนาหยอดมีต้นทุนอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ แต่เมื่อรวมแปลงนาดำใช้ต้นทุนเพียง สี่พันห้าสิบ บาทต่อไร่ และผลผลิตที่ได้ก็เพิ่มขึ้นจากเดิม สี่ร้อย กิโลกรัม เป็น ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่
เช่นเดียวกับนาหยอดเหลือต้นทุนเพียง สามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทต่อไร่ ผลผลิตจากเดิม สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ก็เพิ่มเป็น ห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
ขณะที่ชาวนายังหวังว่าการรวมแปลงใหญ่นี้จะเชื่อว่าทำให้ขายข้าวได้ราคาดีกว่าเดิม
จากเดิมขายข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ได้ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็อยากให้ได้เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันค่ะ
อย่างน้อยก็ราคานี้อยากให้มันได้มากกว่าตลาดทั่วไปก็คือได้มากกว่าโรงสีที่เราขนไปขายอย่างน้อยก็ให้มันได้มากกว่านั้นนะคะ
ได้มากกว่าราคาตลาดทั่วไปคิดว่าน่าจะได้แบบนั้นค่ะ
เราก็จะรับซื้อตามราคาตลาดแล้วก็ซื้อนำสองร้อยบาทต่อตันให้เกษตรกรครับ
คือซื้อราคาบวกราคาตลาดอีกสองร้อยบาทต่อตันให้เกษตรกร เป็นราคานำ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรกรเนี่ยทำเข้าร่วมโครงการกับเรา
การเข้าร่วมแปลงใหญ่จะทำให้ภาครัฐเข้าไปให้ความรู้ด้านการผลิต
การบริหารจัดการไปจนถึงประสานกับภาคเอกชนให้รับซื้อผลผลิต
ไปจนถึงการสนับสนุนเครื่องจักรต่างให้กับเกษตรกรได้ง่ายขึ้น
แปลงใหญ่เนี่ยจะทำให้เกษตรกรมีกำลังที่จะสามารถทำการตกลงกับการตลาดล่วงหน้า
นั้นเกษตรกรก็จะนำมาสู่การได้ราคาที่ดีกว่า
เพราะฉะนั้นโดยท้ายสุดแล้วในแปลงใหญ่เนี่ยจะทำให้เกษตรกรได้มีความมั่นคงเรื่องการตลาด
สามารถที่จะบริหารจัดการการผลิตนะครับกับเตรียมการการผลิต
ที่จะนำไปสู่การลดต้นทุนการผลิตนะฮะเพิ่มผลผลิต
มีความสามารถในการแข่งขันนะฮะในความมั่นคงเรื่องการตลาดได้
ขณะที่ภาคเอกชนที่เข้าร่วมโครงการอย่างโรงสีไฟเจียเม้ง
ยังช่วยชาวนาโดยการขายพันธุ์ข้าวหอมมะลิให้กับชาวนา
ในราคาต่ำกว่าปกติถึงร้อยละห้าสิบจากกิโลกรัมละหกร้อยห้าสิบบาท
ลดเหลือเพียง สามร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ชาวนาสามารถลงบัญชีซื้อปุ๋ยและสารเคมีได้ก่อน
เมื่อได้เงินจากการขายข้าวจึงนำมาชำระในภายหลังโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยขับเคลื่อนนาแปลงใหญ่ประชารัฐเกษตรสมัยใหม่
และรักษาอาชีพชาวนาให้ได้อยู่อย่างยั่งยืน
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ปิดท้ายที่หุ้นไทยปิดปิดตลาดไปครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดสองสอง จุดปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด จุดมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ